คนละอารมณ์กับที่พี่เล่าเลยค่ะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ
วัยกลางคนแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมจู่ไปถวายทั้งหมัดทั้งบาทาคาตาคนถ่ายคลิป
กับพระทุดงรูปหนึ่งนะฮะชาวเน็ตตั้งคำถามต้องการอะไรจากสังคมเหรอ
บ่นี่แม่สาผีบ้าตัวนี้ บ้าซาบ้าตัวนี้
เอา

เป็นอะไรอะ โอ้ ถึงบอกอะ เตะงั้นเลยเหรอ
ประเคนทั้งหมัดทั้งบาทาให้กับหลวงพ่อ

ลักษณะคือเหมือนหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระทุดงไหมคะเขาเรียกว่ากรดใช่ไหม

กรดหรือร่มเนี่ยค่ะท่านเดินถืออยู่แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
เข้าไปเหมือนคุยอะไรก่อนแล้วสักพักหนึ่งคือหมัดตรงใส่หน้าหลวงพ่อเลย
แล้วนี่กระชากกระชากคือตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่แน่ลักษณะการกระทำพฤติกรรมแบบนี้

ชาวเน็ตบอกมันผิดกฎหมายนะคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายเขาอะค่ะ
เจม้อยวีพลัสนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไม่ทราบว่าพระทุดงในคลิปเนี่ย
ท่านเป็นพระจริงหรือเป็นคนสติไม่ดีแต่มาแต่งกายเป็นพระสงฆ์
รวมทั้งไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุอะไรที่ชายเสื้อดำเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายพระแต่ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงไม้ลงมือเขา
คุณเห็นไหมจังหวะที่พระเนี่ยพยายามเดินหนีนะ
ก้านคอเลยอะค่ะโอ้เนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบเพิ่มเติมให้นะคะว่า ครับ
ในคลิปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแล้วเหตุฉะไหนเล่า
เสื้อดำคนนั้นต้องไปทำร้ายร่างกายพระสงฆ์แบบนี้นะคะเห็นไหม พี่ถ่ายคลิปอาจจะช่วยไม่ทันหรือไง
ไม่กล้าเข้าไปช่วยกลัวว่าจะมีมีดมีปืนโป้งป้างโป้งป้างขึ้นมานะคะ

แต่เอาล่ะอย่างน้อยเขาได้ทำหน้าที่พลเมืองดีถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปให้เราได้เห็นแบบนี้เราเองก็นำเสนอข่าวในฐานะสื่อมวลชนแล้ว
เจนอยู่นะฮะในรูปภัณฑ์สันธารของคนที่ต่อย
จะใช่พระหรือไม่ไม่ใช่ก็ตามที รูปพรรณสันฐานค่อนข้างชัดเจนฮะ ค่ะ ครับ